ที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด กันบ้างนะคะ มีการพลิกล็อกเหมือนกัน
เมื่อไทยฮอนด้าค่ะก็ชนะแบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งในทีมเต็งที่มีการลุ้นแชมป์ค่ะ
นัดที่สองของฤดูกาลนะคะไทยฮอนด้าน้องใหม่ชุดสีแดงเปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่า
ที่ใช้ สี่ ตัวรุกทีมชาติค่ะ ทั้งมาริโอยูรอฟสกี้ เจเปโตมาเซนาดราแกนบอสโควิด แล้วก็เจซีจอน
แต่สุดท้ายนะคะเป็นไทยฮอนด้าที่ชื่อชั้นเป็นรองได้ประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบห้า จากสิทธิโชคกันหนูกองหน้าตัวสำรอง
จบเกมค่ะไทยฮอนด้าก็ชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เก็บ สาม คะแนนแรกในรอบ สิบ ปีในลีกสูงสุดของสโมสรค่ะ
ในเกมการแข่งขันของวันนี้ครับผมผมคิดว่าการเปลี่ยนตัวเข้าทำเข้าไปนะครับ
ตัวที่ ปิดลงไปเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้ได้สมบูรณ์แบบครับผม
ที่เคยประกาศในงานเปิดตัวสโมสรเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ศิลปินร็อกชื่อดังยกเลิกการสนับสนุนกลางคันหรือไม่
เหมือนกับสโมสรฟุตซอลไทเทคเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะคะเชียงรายยูไนเต็ดค่ะก็ชนะศรีสะเกษไปสามประตูต่อ
แล้วก็ราชนาวีแพ้ให้กับบุรีรัมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองค่ะ